อีกหนึ่งคลิปที่เมื่อวานคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินนะแองจี้นะ
เป็นที่สร้างความงงไว้กับชาวเน็ต
ถกกันสนั่นเลยว่าแท้ที่จริงแล้วไอ้พลังงานที่เห็นในคลิปเนี่ย

ไปดูนะฮะมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
หรือมันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาคุณดู

แล้วพอผ่านสายไฟก็จะมีสปาร์คกัน

เมื่อวานทุกคนแชร์คลิปนี้กันหมดเลย
คลิปนี้เป็นภาพปรากฏการณ์ประหลาดฮะ
เห็นเหมือนเขาขอเรียกว่าเป็นก้อนพลังงานแล้วกัน
มันคล้ายกับก้อนพลังงานบางอย่าง

กำลังเคลื่อนตัวตัดผ่านเส้นทางรถไฟ

บ้างก็บอกว่าเคยเห็นแบบนี้เหมือนกัน
ก็บอกว่ามันอาจจะเป็นคลิปตัดต่อหรือเปล่า
แต่บางคนบอกเป็นปรากฏการณ์ปรากฏการณ์หนึ่ง

เขาบอกปรากฏการณ์นี้ยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้
แต่ถูกบันทึกเอาไว้ว่ามันมีอยู่จริง

มักจะเกิดขึ้นช่วงเวลาหนึ่ง
จะเกิดพายุฝนฟ้าขนอง

แต่ที่มันมีเกี่ยวกับประจุไฟฟ้า
ใช่ไหมฝนฟ้าขนอง อากาศนี่นี่มันเป็น

เมืองนอกอยู่แล้วพี่ นี่รถไฟฟ้าแบบไฟฟ้า

ไม่ใช่รถไฟ แล้วเขาบอกมันมีแต่ขนาดเล็กใหญ่เนี่ยมันจะต่างกันมันจะต่างกันพอสมควร
มาใกล้คนเหรอจะได้เห็นว่ามัน แต่อันนี้คงจะเป็นกล้องวงจรปิดเนาะ

มีการถ่าย เดี๋ยวขอดูว่าบอลไลติ้ง